กับพี่ชูศรีเชิญยิ้มสวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีครับ
กับชื่อสบายดีหรือเปล่าเลยนะคะ ต้องถาม
พี่ชูศรีเพราะว่าสดๆร้อนๆนี่คือเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเลย ค่ะ อืม ใช่ครับเพิ่ง ออกจากโรงพยาบาลมาก็ยังไม่ ยังไม่เต็มร้อยฮะ ยังไม่เต็มร้อยค่ะแต่ว่าก็อย่างที่ทราบข่าวกันนะคะก็เป็นไข้เลือดออกอืม ค่ะคือไปถ่ายละครใช่ไหมคะพี่ชูศรีอืม ใช่ครับ ใช่อันนี้เราอย่าไปว่ากองถ่ายเขาไม่ดีนะ
มันเหนียว อืมบางคน เหนียวค่ะ อืม มันเหนียวอืม แล้วคนนี้เป็นคนที่มั่นใจตัวเองว่ายุงไม่กัดเราหรอก เราคงกัดยุงมากกว่าอะไรเงี้ย
เลยก็อาจจะพลาดได้ เป็นโรคที่ชื่อไม่น่ากลัวแต่มันน่ากลัว พวกนี้ต้องดูอาการต้องนอนให้น้ำเกลือ ค่ะ
เราก็ต้องดูอาการว่าเกล็ดเลือดต่ำขนาดไหนอะไรประมาณนี้แล้วของพี่มันต่ำมาก
แต่ตามคอนเซ็ปต์รายการสบายดีหรือเปล่าต้องเท้าความกันไป
พี่อยู่ในวงการโลดแล่นตลกตลกมากี่ปีแล้วคะเนี่ยพี่
ตั้งแต่อายุสิบสามอะ สิบสามเป็นนักร้องก่อนไงสิบ สาม จนมาเล่นตลก เล่นเต็มตัวในประมาณอายุยี่สิบสองโห ค่ะ อืม
ถือว่าดวงเราดีดีหน่อยตอนตอนนั้นมันก็มันก็สบายแหละเพราะเราอยู่คณะดังๆไง ไม่เคยลำบากอะอืมอืม
คืออยู่อยู่ดนตรีก็อยู่วงดังอยู่ตลกก็อยู่คณะดังอะไรเงี้ย เลย ค่ะอืม

วันที่สามกาฬสินธุ์ วันที่สี่จันทบุรี วันที่สี่
เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สายันนอนครับท่าน งานเต็ม แต่ถ้าล่าสุดถ้าใครได้ติดตามพี่ชูศรีก็คือทำแหนมกับ ล่าสุดนี่เลยธุรกิจใช่ไหมคะ ใช่ครับ

คือมันเป็นอาหารกินง่าย
บางคนแบบไปเที่ยวน้ำตกนครนายกอย่างเงี้ย ค่ะ

อนาคตอยากทำอะไร
วางอนาคตยังไงของพี่ชูศรีไปไหมคะ?
ทั้งในวงการและธุรกิจอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช้อินเทอร์เน็ตออกรายการ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คลื่น

อ้าวที่บ้านเลย พี่ทำห้องเลย ทำอินเทอร์เน็ตแล้วยิงวิทยุเลย ส่วนเคล็ดลับคติประจำใจที่ทำให้พี่ชูศรีแบบว่าอยู่ได้ยาวนานขนาดนี้ค่ะ

ถึงแม้พี่จะไม่ใช่ว่าดีเต็มร้อย

พี่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยไอ้สีเป็นคนดีไม่ใช่

แต่อย่างน้อยพี่ก็ไม่เคยที่จะเนรคุณคน

ทำความดีไม่เคยที่จะ จงทำดีเพื่อความดี
อย่าทำดีเพื่อดูดีพี่พี่เป็นคนแบบนี้
วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราก็มีของที่เล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ

โอ้ยใจอยากได้มากเลยนะเนี่ย

นี่ได้กิน กินน้ำกี่ กินน้ำกี่ลิตร ยา ไม่สบาย
เนี่ย อ๋อเป็นร่มเหรอ โอ้ยเป็นร่มพี่ ใช่เป็นของที่ระลึกนะคะเผื่อพี่ได้เดินทาง

ก็วันนี้ขอบคุณพี่ชูศรีมาก
แน่นอนต้องขอให้พี่หายป่วยไวนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะคะ

ที่จะมีความผิดครับ สบาย
ดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง